อ่าทีนี้ในฝั่งของหมวดจรูนนะครับวันนี้ก็นั่งฟังการแถลงข่าว
อยู่ในช่วงบ่ายนะครับค่ะจับมือกับภรรยาตลอดเวลาเลยค่ะ
จับกันแน่นเลยนะฮะบางช่วงก็อาจจะดูสีหน้าแบบ งงนิดนึง
ก็ขณะที่พบตรกำลังแถลงอยู่นะครับภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับ
วันนี้ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลและภรรยาก็นั่งฟังการแถลงนะครับ
จับมือกับภรรยากันแน่นเลยนะฮะหมวดจรูนนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยวันนี้เดินทางไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมกับเด็กนักเรียน
ที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะไปกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับ
ก็นั่งฟังการแถลงข่าวกันอยู่จนเสร็จสิ้นนะครับ
คือแม้ว่าการแถลงข่าวจะไม่ได้ชี้ชัดว่าหมวดจรูนเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
หมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกแต่ก็มีการยกคำพิพากษาคดีลักษณะเดียวกันมา
เปรียบเทียบมาให้ฟังนะครับหมวดจรูนกับทนายสิทธาได้แถลงเปิดใจ
ในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับบอกว่าพอใจกับคำแถลงของตำรวจที่ออกมา
แม้ว่าพบตรจะยังไม่สรุปชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
แต่จากพฤติการการออกหมายจับครูปรีชาและเจ๊บ้าบินก็ทำให้เชื่อมั่นได้ว่าเป็นผลดีต่อหมวดจรูน
พร้อมกับขอบคุณตำรวจที่ให้ความเป็นธรรมและทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ไม่เห็นแก่ความเป็นพวกพ้องเพื่อนฝูง ส่วนเรื่องการดำเนินคดีที่กองปราบรามได้รวบรวม
หลักฐานพยานบุคคล ผลนิติวิทยาศาสตร์และสรุปว่าฝ่ายครูปรีชาให้การเท็จ
ทำให้หลังจากนี้ฝ่ายของหมวดจรูนจะดำเนินคดีกับบุคคลสามกลุ่มด้วยกันนะครับ
ก็คือกลุ่มที่แอบอ้างทำสลากหายโดยจะประสานขอข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เพื่อไปดำเนินคดีเพิ่มสองคือกลุ่มตำรวจที่ทำคดีที่กาญจนบุรี
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทที่สั่งอายัดเงินรางวัลโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
และนายตำรวจระดับสูงยศนายพล ซึ่งเป็นหัวหน้าขบวนการ ที่สั่งให้ร้อยเวร
ปรับแก้สำนวนคดีแล้วก็จะดำเนินคดีกับร้อยเวรที่ปรับแก้สำนวนคดีหลายต่อหลายครั้งด้วย
ส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มตำรวจภูทรภาคเจ็ดที่ไม่ใช้หลักฐานจากทางกองปราบ
หรือหลักฐานจากทางนิติวิทยาศาสตร์ในการสรุปสำนวนคดีครั้งแรก
ซึ่งถือว่าเป็นการบกพร่องต่อหน้าที่
ส่วนคดีทางแพ่งที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนไปแล้วแล้วสารก็อายัดเงินยี่สิบห้าล้านบาทที่เหลืออยู่นะฮะ
หมวดจรูนจะขอสำนวนจากทางตำรวจเพื่อไปขอถอนอายัด
แล้วก็จะฟ้องละเมิดสิทธิ์เรียกค่าเสียหายกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างน้อยเป็นหลักล้านบาท
ระบุนะครับว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ว่าเดี๋ยวจะจะเร่งทำให้คุณลุงอะ
นะครับถ้าเกิดว่าคนไทยทั้งประเทศหรือสื่อมวลชนเนี่ย
ไม่สนใจคดีนี้ผมไม่รู้เลยว่าลุงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ลุงอาจจะต้องถูกแจ้งข้อเก่าหาแล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาไปแล้วก็ได้
แต่วันนี้หลายๆคนสนใจท่านผบตรถึงโอนคดีมากองปราบแล้วกองปราบเนี่ยก็ดำเนินการทุกๆอย่างด้วยความบริสุทธิ์และก็ยุติธรรม
แล้วก็ประกอบกับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพลตำรวจโทษธิติราช
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางซึ่งท่านคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมาหรือท่านพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด
ผู้การกองปราบเนี่ยท่านก็ถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมรุ่นของท่านนะครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่ท่านก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักความถูกต้องแล้วก็ได้ทำคดีนี้ด้วยความยุติธรรม
ทำให้สังคมเนี่ยมีความเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและที่สำคัญก็คือสอบสวนกลางแล้วก็กองปราบปรามนะครับ
ส่วนหมวดจรูนกับภรรยาได้กล่าวขอบคุณประชาชนที่ให้กำลังใจนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนที่เกาะติดทำข่าวเสนอข่าวเรื่องนี้
จนทำให้ตนไม่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา แล้วก็ระบุว่าขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ทำให้ตัวเขาต้องเดือดร้อน
สบายใจสบายใจขึ้นเยอะเลยเนอะสบายใจขึ้นเยอะ
ผู้จัดการนะผู้จัดการสอบสวนกลางกับผู้การกองปราบ
ที่ที่ท่านให้ความเป็นธรรมกับผมได้ขอทำบุญก่อนก่อน
เพราะว่าจริงแล้วเรื่องมันยังไม่จบอะนะ
แต่ก็ขอทำบุญไปเรื่อยก่อน
อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมในเวร
ในส่วนตัวแล้วผมไม่โกรธนะผมโอโหสิให้

แต่ว่าเรื่องเรื่องคดีความก็ขอให้มันเป็นไปตามคดีความก็แล้วกัน
ก็ขออโหสิกรรมให้เหมือนกัน